มาติดตามคดีของนางไก่กันต่อนะครับ

หลังจากก่อนหน้านี้นายโก้สุนทรที่เป็นอดีตคนขับรถ
ของนางไก่ก็เตรียมจะเข้าพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

แล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่ครับ
นายสุนทรขันหินหรือนายโก้อดีตคนขับรถของนางมนตา

ผู้ต้องหาคดีแอบอ้างสถาบันเบื้องสูง
แจ้งความเท็จพยายามค้ามนุษย์

เพื่อให้ปากคำในคดีที่เกี่ยวกับนางไก่แล้ว
โดยการเดินทางมาพบพนักงานสอบสวน

นายสุนทรก็ได้พานายจักริจโทรักษา
เป็นทนายความเข้าร่วมรับฟังการสอบสวนด้วยครับ
นายสุนทรก็เปิดเผยว่าตัวไม่มีส่วนรู้เห็นใด

เพราะทำหน้าที่เป็นเพียงคนขับรถให้

โดยหลังจากตัดสินใจลาออกจากการเป็นคนขับรถของนางไก่
ก็ได้ไปอาศัยเป็นลูกวัดที่วัดนางคันจันตรี

ก็ไม่เคยถูกนางไก่คมคู่เหมือนอดีตลูกจ้างรายอื่นนะครับ

ข้อมูลที่นายสุนทรให้ปากคำกับตำรวจกองปราบเมื่อวานนี้
เป็นข้อมูลเดียวกับที่เคยให้กับพลตำรวจโทสานิทมหาถาวรไปแล้วนะครับ
ข้อมูลที่นายโก้เปิดเผยนะครับบอกว่า
ตนเองยืนยันความบริสุทธิ์ไม่มีส่วนรู้เห็นใดกับพฤติกรรมของนางไก่
และตนเองทำหน้าที่เพียงขับรถให้เท่านั้น
ซึ่งใครรู้จักตนก็จะรู้ว่าตนเป็นคนอย่างไร
ตลอดระยะเวลาหลังจากที่ลาออกจากการทำงานหญิงไก่
นางไก่ก็ไปอยู่เป็นสิทธิ์วัดนะครับ
แล้วก็ให้ข้อมูลแบบนี้ว่าในช่วงที่อยู่กับนางไก่นะ
ก็นางไก่เป็นคนโมโหแรงโกรธง่ายแต่หายเร็ว
แล้วก็ตัวเองก็ทำงานถือว่าหนักนะครับ
แต่ก็ตัวเองลาออกยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ถูกต่อว่า
เป็นเหตุผลส่วนตัวที่ตัวเองนั้นลาออกนะครับ
เคยให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าเคยเดินทางไปรับส่งอดีตลูกจ้าง
ของนางไก่ที่จังหวัดแม่ห้องศรด้วย
เพื่อให้ไปเยี่ยมบ้าน สามถึงสี่ วันนะครับ
ด้านรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ก็เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
อันนี้เคยเข้าไปแล้วเคยเข้าไปพบแล้วนะครับ
กรกฎาคมที่ผ่านมาไปพบพลตำรวจโทสานิท
ซึ่งการเข้าพบตำรวจกองปราบในครั้งนี้
ก็เป็นการเข้าพบในฐานะพยานที่เกี่ยวข้องกับคดีของนางไก่เท่านั้น
เพราะจนถึงขณะนี้ตำรวจก็ยังไม่มีหลักฐานที่ระบุว่า

แต่ว่าหลังจากที่ใช้เวลาในการสอบสวน สาม ชั่วโมงเนี่ยนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเด็นคล้ายกับที่เคยให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
แต่ทีนี้มีรายงานด้วยนะคะคุณบอกว่าการสอบปากคำครั้งนี้
พบรายละเอียดบางอย่างที่นายสุนทรให้การวกวนแล้วก็มีพิรุษ
ก็แสดงว่าหลังจากนี้อาจจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องรายละเอียดต่อไปนะคะ
ส่วนการแจ้งข้อกล่าวหานางมนตาในความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของหมายจับศาลทหารนั้น
พนักงานสอบสวนกองปราบเนี่ยนะคะก็จะเตรียมเดินทางไปแจ้งข้อกล่าวหา
ที่ทันทะสถานหญิงกลางสัปดาห์หน้า นะครับ
แล้วก็ทางทนายสงการเมื่อวานก็ออกมาระบุด้วยนะครับ
บอกว่าคดีนี้ไม่เพียงแต่นางไก่เท่านั้นที่จะถูกแจ้งข้อหา
แต่ทราบมาว่ากองปราบปรามเองตอนนี้เร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
ในการเอาผิดทั้งขบวนการในทุกข้อหาอย่างเต็มที่

แต่รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นในการแจ้งข้อหาเพิ่ม
เมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมฮะ
ในการทำหน้าที่ในคดีนี้นะครับ
แต่ว่าทนายสงการก็คาดนะทนายสงการคาดว่า
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็เป็นวันพุธเนี่ยนะครับ
ที่กองปราบปรามน่าจะมีการแถลงข่าวใหญ่
เกี่ยวกับความคืบหน้าและการสรุปคดีนี้ทั้งหมด